คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไว้จะมาต่ออีกหนึ่งเรื่องดราม่า
แต่ว่าตอนนี้นะสถานการณ์เริ่มคลี่คลายกันไปหมดแล้วค่ะ
เมื่อ หกถึงเจ็ด ปีก่อนถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะ
คุณอ๊อฟชนะพลนะคะแล้วก็คุณ พระแจ๊ดนั่นเองค่ะ
พระแจ๊ดตอนนี้นะคะก็อยู่ในผ้าเหลืองอุปสมบทอยู่นะคะ
ซึ่งเวลาผ่านไปค่ะคุณผู้ชมค่ะอะไรมันก็ดีขึ้นนะคะ
แล้วก็คุณอ๊อฟมีโอกาสเจอพี่แจ๊กกะรีนค่ะ
ก็เลยขอถามความคืบหน้าหน่อยละกัน
ถามถึงเรื่องว่าตอนนี้เนี่ยได้เคลียร์ใจกันหรือยังค่ะกับพระแจ๊สนะคะ
แล้วก็คุณอ๊อฟเนี่ยยังบอกด้วยนะว่าถ้าพระแจ๊ดมาเป็นคารวาสนะก็เหมือนน้องคนหนึ่งค่ะ
ผมกับ พระแจ๊ดเนี่ยรู้สึกใกล้กันมากนะ
เพราะว่าน้องสาวเขาอย่างที่บอกกันแหละก็เป็นน้องผมอีกคนนึง
แจ๊ดถ้าเป็นคารวาสก็เหมือนน้องชายผมคนหนึ่ง
น้องสาวพระแจ๊ดเนี่ยเขาแต่งงานกับเพื่อนผมไง
ก็ทักกันคุยกันดีเพราะทุกอย่างมันเคลียร์หมดแล้ว
มันจบด้วยดีแล้วก็ด้วยความเข้าใจกัน
ก่อนหน้านี้คุณอ๊อฟก็จะปิดปากเงียบเลยไม่ออกมาพูดอันนี้เป็นครั้งแรกๆเลยนะคะคุณผู้ชมใช่ค่ะ
ส่วนที่หลายคนค่ะยังถามเลยนะว่าคุณอ๊อฟเนี่ยอายุก็ไม่ได้เด็กแล้วนะ
แต่ทำไมหน้าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเด็กเหลือเกิน
เคล็ดลับหน่อยค่ะเป็นยังไงเขาบอกว่าออกกำลังกายคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่พึ่งเทคนิคทางการแพทย์ด้วยนะ
แล้วก็ขอแย้มเรื่องแฟนสาวนิดนึงละกันนะคะกับคุณแม่ค่ะ
ก็ไปเที่ยวตามต่างจังหวัดบ้าง ซึ่งหลายคนแอบคิดว่าไปหาเลิกแต่งงานหรือเปล่า
เคยทำแล้วคือแบบฉีดช่วงจังหวะที่ไม่มีเวลาไปออกกำลังกาย
แต่ผมรู้สึกว่าถ้าในเมื่อกลัวเข็ม จะดึกจะดื่นแค่ไหนคุณก็ต้องออกกำลังกาย
เพื่อแลกกับสิ่งที่เรากลัว
กลับบ้านที่ต่างจังหวัดแล้วก็พาพิษไปด้วยเหมือนไปหาเลิกหายามนะคะ
ไม่คือจริงไม่ได้คือพักแล้วแหละมันไปทำบุญไปอะไรอย่างนี้กันมากกว่ายังหรอก
หลายคนบอกว่าการออกกำลังกายไม่ช่วยหรอก
เรื่องสุขภาพร่างกายเรื่องสุขภาพจิตใจด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม